จังหวัดกระบี่ค่ะผู้ชายคนหนึ่งแต่งกาย

แต่ว่าไปก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน
เพราะไปเอาก้อนหินปลาใส่รถชาวบ้านค่ะ

ต้องมีการแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาช่วยดูแบบนี้นะคะสุดท้ายอ้าวตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงพอถอดทีละชิ้นเห็นหน้าชัดๆผู้ชายผู้ชายแล้วก็ทราบภายหลังนะคะว่าเป็นชายที่สติไม่สมประกอบด้วยค่ะตำรวจอา
สพเมืองกระบีนะคะสุดท้ายก็ต้องไปควบคุมตัว
ซึ่งเขาเดินอยู่ที่ริมถนนเพชรเกษมขาออกบริเวณด้านหน้ากองร้อย
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สองหก เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งแล้วก็ต้องพาตัวไปแบบนี้นะคะ

พบว่าผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยคุณไม่ยอมพูดจากับตำรวจนะ
ไม่ยอมพูดคุยด้วยหรือไม่ยอมให้ข้อมูลใดทั้งสิ้น
ถามอะไรไปก็ไม่ยอมตอบบอกแต่เพียงว่าหิวข้าวหิวข้าว
เอาปลาก้อนหินใส่รถคนอื่นแล้วหิวข้าวแล้วมันจะอิ่มไหมนะนะคะ
ตำรวจก็เลยเอาล่ะใจดีค่ะตำรวจกู้ภัยซื้อข้าวซื้อน้ำให้กิน
อิ่มท้องก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุยกันนะฮะ
สุดท้ายตำรวจพาไปสงบสติอารมณ์พร้อมกับกล่าวตักเตือน
รวมทั้งตรวจสอบสุดท้ายมารู้ว่าที่จริงแล้วคุณผู้ชม
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุคนนี้เขาเคยประสบอุบัติเหตุ
จนกระทั่งสมองได้รับการกระทบกระเทือนสติไม่ดี
อาศัยอยู่ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบีนั่นแหละค่ะ
ล่าสุดกู้ภัยนำตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งที่บ้านแล้วนะคะ
ทีนี้เราไปถามคุณทงชัยทีมกู้ภัยมูลนิธิกระบี่
พิทักษ์ประชาบอกว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ที่ไปตามตำรวจมาจับผู้ชายคนนี้เพราะว่ารถของเพื่อนเขาเนี่ย
มาแถวนี้แถวที่ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ใช้ก้อนหินปลาใส่รถเพื่อน
แล้วไม่ใช่เพื่อนเขาคนเดียวนะที่โดนมีอีกหลายคันที่โดน
ถูกบ้างไม่ถูกบ้างโดนบ้างไม่โดนบ้าง
แต่ส่วนใหญ่คันที่โดนก็จะขับผ่านเลยไปไม่เอาเรื่อง
เพราะเข้าใจว่าผู้ชายคนนี้น่าจะสติไม่สมประกอบ
คือสติไม่ดีแล้วก็แต่งกายใช้คล้ายกับผู้หญิงด้วย
แต่เพื่อนของกู้ภัยคนนี้เพื่อนของคุณทงชัยเนี่ย

ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
คุณเอาเข้าจริงนะดีไม่ดีก้อนหินไปโดนคนที่อยู่ในรถเนี่ย

หรือว่าอาจจะประสบอุบัติเหตุได้สุดท้าย
ก็ต้องให้ตำรวจล่ะค่ะมาจัดการเอาตัวไปนะคะ